เรื่องต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นคนป่วยมันไม่ง่ายนะคุณผู้ชม
คือเป็นคนป่วยต้องอดทนว่าแต่ว่าคนป่วยคนนี้ต้องอดทนกับอะไร

อ้าวน้องใบตอง ก็ดูปกติเนี่ยก็เอาข้าวเอาน้ำให้คนป่วยกินไม่เห็นแปลกเลย ค่ะ เดี๋ยวคุณชนะ
เอาข้าวเอาน้ำให้คนป่วยกินคุณแน่ใจเหรอเพราะว่าใครป่วยเนี่ย
เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะ ขอดูอีกทีนะ ดูใหม่ดูใหม่ ค่ะ

โอ้โหยิ่งใหญ่มาก

คุณป่วยแล้วล่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนคุณผู้ชมดูนะ
ตกลงใครป่วยช่วยดิฉันตัดสินใจหน่อยค่ะช่วยดิฉันดูหน่อยค่ะคุณ

ป่วยก็คือคนที่ใส่สายรัดข้อมือใส่ชุดที่โรงพยาบาลอะนะ
แล้วคือเพื่อนมาเยี่ยมเพราะว่าตัวเองป่วย
เพื่อนก็เลยเป็นห่วงเพื่อนมาหาแล้วก็ถามเพื่อนว่ากินข้าวมายัง
เพื่อนบอกว่ายังเออเดี๋ยวเราไปเอาข้าวให้

มีอยู่โรงพยาบาลค่ะไม่ได้อยู่บ้านค่ะ
ต้องดูแลเพื่อนขนาดนั้นคุณป่วยค่ะเพื่อนเพื่อนต้องลุกออกจากเตียงค่ะ
ยังไงงงแต่อย่าเป็นดราม่านะคุณผู้ชม
คือน้องเขาบอกว่าเขาก็ทำคลิปออกมาขำเพื่อแบบว่าเรียกเสียงหัวเราะเฉย

คือน้องผู้หญิงที่เขาป่วยคนนี้เขาใกล้จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ก็เลยแบบว่าเออให้ดูว่าเขาแข็งแรงดีแล้ว
เออแต่บางครั้งบางคราไปเยี่ยมคนป่วย

มันรู้สึกอยากกินตามเขาไปด้วย